อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะเป็นเหตุที่พี่สาวไปพบโครงกระดูกน้องชายภายในรถยนต์ที่ถูกไฟไหม้วอดทั้งคันค่ะ
โดยบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีการพูดเหมือนเป็นลางด้วยว่ารถอาจจะระเบิดเพราะว่าไปติดแก๊สนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรี ซึ่งแม้ว่าทางครอบครัวเนี่ยไม่ติดใจแต่ว่าตำรวจสภ.จอมบึงเตรียมแถลงผลตรวจสอบสภาพศพที่แน่ชัดในวันพฤหัสบดีนี้นะคะ
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานค่ะ
นายทิตินันผู้สุวรรณอายุ สี่สิบสาม ปี เจ้าของอู่รับทำเบาะรถยนต์
ถูกพบเหลือแต่โครงกระดูกในรถยนต์ที่ไหม้วอดทั้งคัน ภายในอู่รถยนต์เก่าอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
พี่สาวที่อยู่คนละบ้านเดินตามหาน้องไม่มีเสียงตอบรับกระทั่งเห็นสุนัขคาบบางอย่าง
บริเวณข้างประตูคนขับเมื่อเข้าไปดูและใช้ไม้เขียจึงรู้ว่าเป็นตับขนาดใหญ่
โงกดูในรถก็พบน้องชายกลายเป็นโครงกระดูกแล้ว
ก่อนหน้านี้น้องชายพูดทีเล่นทีจริงว่ารถคงไม่ระเบิดใช่ไหมเพราะติดตั้งแก๊ส
ตัวถังเป็นลักษณะกลมคล้ายโดนัทขนาด สามสิบห้า ลิตรอยู่ใต้เบาะคนขับ มีเสียงดังเหมือนไม่เข้าล็อก
จึงบอกเตือนไปให้ระมัดระวังเป็นการพูดกันครั้งสุดท้าย
มั่นใจว่าไม่ใช่เหตุฆาตกรรมเพราะน้องไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
ตับไก่อะไรอย่างนั้นเลย อืม พวงขนาดนี้เลยนะ ใหญ่ อ๋อใหญ่เลย ถ้าเกิดสมมติผลมันออกมาว่าเป็นแบบว่าถูกทำร้ายมาก่อน แล้วเสียชีวิตเราสงสัยใครไหมฮะ ไม่ได้คิดตรงนั้นเลย คือมั่นใจแน่นอนว่าต้องเสียชีวิตเพราะว่า อันนี้แน่นอน ตรงนี้ แน่นอน ด้านนายวิเชียรพวงทองผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลรางบัว
บอกว่าผู้เสียชีวิตเวลาเมาสุราจะใจร้อนชอบอยู่สันโดษไม่มีใครสูงสิงด้วย
จึงไม่น่าจะทะเลาะบาดหมางกับใคร
ตำรวจสพจอมบึงเข้าตรวจสอบคาดว่าผู้เสียชีวิตขับรถออกมาได้ไม่นาน
ก็เกิดเพลิงลุกไหม้จึงตกใจเหยียบคันเร่ง
ทำให้รถพุ่งเข้าชนรถยนต์อีกคันที่จอดอยู่เพราะมีรอยบุบ
แล้วรถยนต์ก็เกิดไฟลุกทันทีจึงหนีออกมาไม่ทัน
แม้ญาติไม่ติดใจแต่ตำรวจเตรียมตรวจสอบรถยนต์คันเกิดเหตุ
ว่าเข้ามาจอดในที่เกิดเหตุนานหรือยัง
เพราะไม่ใช่รถที่ผู้เสียหายใช้ประจำติดแก๊สที่ไหน
และต่อทะเบียนกับขนส่งครั้งล่าสุดเมื่อใด
ก่อนแถลงผลตรวจสอบวันพฤหัสบดีนี้
ส่วนผลตรวจ ดี เอ็น เอ และการยืนยันอัตลักษณ์บุคคล

ส่วนร่างผู้เสียชีวิตทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ส่งกลับมาให้ญาติบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองบัวค่ายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน